เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดและการถ่ายทำอะครับ

ครับอันนี้อันนี้ย้อนให้ฟังก่อนนะครับ แล้วมันก็เลยเลื่อนมาเป็นกุมภาปีนี้ใช่ไหม
จริงก็มันจบไปแล้วแล้วก็จะเห็นอยู่ตลอดว่าคุณเต้เองไปรายการ
ไปออกงานก็ไปกับพี่ช่าแล้วก็ไปกับพี่เกดไปกับพี่บีไปกันทั้งหมดเลย
ก็ยังไปอยู่ต่อเนื่องจริงไม่มีอะไรที่แบบอะไรหรอกครับ
คือว่ามันเป็นการทำงานแหละนะครับ
แล้วจริงขออนุญาตให้อยากให้เกียรติพี่ช่าซึ่งเป็นผู้ใหญ่กว่าเรา
แล้วก็จริงเรารักกันเคารพกันให้พี่ช่าเป็นคนชี้แจง
น่าจะถูกต้องกว่าตามมารยาทแล้ว
ไม่อยากพูดอะไรที่แบบเดี๋ยวผู้ใหญ่ไม่รัก
อะไรอย่างเงี้ย กระแสวันนี้กับพี่ช่ามีโอกาสได้พูดคุยกันไหมอะเต้
คุยตลอดเอาจริงเพราะว่าแล้วก็ไลน์คุยกันใช่ไหมครับแล้วก็
แล้วหลังจากปีที่แล้วเราก็ยังออกรายการ
ล่าสุดยังเพิ่งไปออกสามแซ่บอะไรด้วยกันอยู่เลยอะ
แล้วก็มีงานก็ไปออกตอนเช้า
พี่ช่าก็เพิ่งไปออกเรื่องเล่าเช้านี้

แล้วก็ทัวร์ไปรายการอื่นของช่องให้อะไรอย่าง
กินข้าวก็กินข้าวอย่างกันวันก่อนเนี่ย
ล่าสุดนี้จะมีงานไปออกด้วยกันด้วยซ้ำไป
แต่ว่าต่างคนต่างไปไม่ทันอะไรอย่างนี้ครับ

ก็ไม่มีอะไร อย่างการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ค่ะเต้เป็นสิ่งที่ทางพี่ช่าเลือกเองหรือว่า มันยังไงคะถึงเกิดแบบ
ขอขอให้ขอให้

ทางพี่ช่าเป็นคนพูดชี้แจงดีกว่า
ส่วนคุณเต้เรา รักและเคารพพี่ช่าอยู่เสมออยู่แล้ว
แล้วก็ เราคุยกันอยู่ตลอดนะครับ
แล้วก็ ในการทำงานเนี่ย
พูดได้ชัดเจนว่าคุณเต้คุยกับโปรดิวเซอร์
ดิวเซอร์คุยกับทีมงานทุกคน
แล้วก็ทีมงานทุกคนก็คุยกับดาราทุกคน
แล้วทุกคนสื่อสารกันนะคะ
เพราะฉะนั้นเป็นการพูดคุยกัน
และก็ ไปด้วยไปแยกย้ายกันไปได้ในทางที่ดี
คือเหมือนเป็นการตัดสินใจร่วมกันทั้งหมดพี่ชาเลย ให้ อยากเออให้ให้

ให้ผู้ใหญ่พูดดีกว่าเนอะนะคะ
แต่ว่าคุณเต้จุดประสงค์ของคุณเต้นะ
อย่างแรกเลยคือว่าต้องทำให้รายการเนี่ย

ตอนนั้นนะครับสิ่งที่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ
หัวใจของของรายการคือต้องมี mentor สามคน

เพราะว่าเด็กก็ทำการแข่งขันอยู่
เราต้องคิดถึงชีวิตของเขาก่อนอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็อย่างแรกสุดเลยคือต้องคิดถึงชีวิตของรายการ
เพราะชีวิตของรายการนี้ เป็นเหมือนลูกคุณเต้อะเรา
เราเป็นแม่แม่แม่เราก็แบบว่าเราก็อยากแบบทำให้รายการเราดีที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้น ก็แก้ปัญหาไปทีละทีละ
มันมีย้อนถามเรื่องตอนเซ็นสัญญามันมีระบุไหมครับ
ทุกอย่างเป็นไปตามมืออาชีพ
เดี๋ยวแล้วนะ มืออาชีพทำยังไงเราก็ทำอย่างนั้นครับ ให้ให้

ว่าเดี๋ยวจะไปกันใหญ่แล้วเดี๋ยว

นึกออกมาให้ให้เอ๊ะหรือจะตอบคู่กันเลยดี
หรือจะอย่างนั้นดีกว่ามั้ยไว้แบบว่า

จะจบม้วนเดียวจบก็ดีก็ดีเหมือนกันเอา
อย่างนั้นอาจจะดีกว่าเนอะ

แล้วก็เราเพิ่งได้รับความกรุณาจากทาง ทางสถานี
ว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นยืดเวลานะครับ
แล้วก็อาจจะอยู่ตอนช่วงเย็น

เพราะฉะนั้นอันนี้คุณได้กำลังเตรียมการอยู่ว่า
ถ้ายื้อเวลาแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อันนี้ขอแบบว่าอีกสเต็ปหนึ่ง
ถึงจะติดต่อว่าใครจะมาบ้างนะครับ
ใช่ แต่รายการตอนล่าสุดออกไปพี่เต้ได้คุยกับพี่มาช่าบ้างไหมคะ คุย

ยังไม่ได้คุยเพราะว่าไม่อยู่ด้วย

แล้วก็เดี๋ยวสงสัยวันนี้ต้องคุยแล้ว

เออ แล้วในไอจีเป็นไงบ้างครับไอจีคุณเต้เวลา

โดนระเบียบตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกอะตั้งแต่แบบว่าพอเบรกสามก็โดนแล้วมั้ง
แต่ว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ต้องการอยากให้ชี้แจงแหละเพราะเขางงนิดหนึ่งว่าอะไรเกิดขึ้น
แต่เราก็ว่าเราก็บอกประมาณหนึ่งแล้วในรายการคือในรายการนี้ก็พูดเยอะไม่ได้เพราะว่า
หัวใจของมันคือต้องทำการแข่งขันต่อก่อนใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าโอเคจบเริ่มเดี๋ยวนี้เอาทำงานต่อ
อันนี้คือว่ามันก็มันก็เหมือนก็ดีอะดีในแง่ที่ว่าเด็กก็เจอเจออุปสรรคในการทำงาน
เขาก็ต้องตั้งสติมีสติต่อไปในการทำ
พี่เต้ยืนยันว่าไม่ได้ปลดใช่ไหมครับแค่เป็นการ
เป็นการพูดคุยกันใช่เป็นการพูดคุยกัน แน่นอนนะครับ
ในส่วนของเต้เต้ขออนุญาตพูดแค่นี้ว่าไม่ได้มีอะไร
แล้วก็นั่งคุยกันทุกฝ่ายแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้
ก็ต้อง เข้าใจสิได้ คือตอนคุยที่เข้าใจกันดี
เข้าใจอะเต้เข้าใจ ฮะเต้เข้าใจ

ว่าพี่ช่าก็เข้าใจนะมันมันมันมันจบไปตั้งแต่

พี่ช่าถอนตัวอันนี้เพิ่งได้ยินคำว่าปลดเดี๋ยวนี้

อยากให้เกียรติพี่ช่าแล้วแล้ว
แล้วก็พี่ช่าเป็นผู้ใหญ่กว่าเรานะครับ

อันนี้เราก็ตอบแล้วว่าอยากให้ก็คือเป็นเรื่องของการทำงาน
แล้วก็อยากให้ ทางผู้ใหญ่เนี่ยออกมาชี้แจงในส่วนของเขาด้วย
เพราะว่าคุณได้พูดพูดพูดปุ๊บแล้วไม่ได้พูดด้วยกันเนี่ย
เดี๋ยวก็ไปกันไปมาเดี๋ยวก็กลายเป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างนี้แต่จน
สงสัยต้องพูดพร้อมกันแล้วเปล่าเนี่ย
อยากจะบอกว่าปีนี้โดนกระหน่ำจนแบบปกติสตรองกว่านี้นะ
ปีนี้รู้สึกว่าเออก็เพราะว่าเดิมอะจุนได้จะบอกว่าเดิมอะทำไปออกไปประมาณนึงใช่ไหมฮะ
แต่ปีนี้มันทำเสร็จแล้วมันมานั่งมันออกแล้วมันมีเวลาได้นั่งได้ยิน
ได้อะไรเยอะเยอะเหมือนกันก็โอเคอะก็ โอเคก็ดีขึ้นแล้วครับ
แต่ว่าปีนี้เราจะทำเป็นแบบไม่จำกัดเชื้อชาตินะครับ
หลังจากนี้คุณได้ว่ามัน ค่อยให้รอดูแล้วกัน
ก็ยังไม่เห็นชอบเลยอะไรอย่างนี้
เขาปฏิเสธถ้าเขาไม่สะดวกที่จะทำก่อนนะครับเพราะว่าเราให้เกียรติ mentor แรกก่อน ซึ่งอันเนี้ยคิวพี่คริสน่ะมีละคร แรกเดิมทีพี่ชาเอ่อถ่ายไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ
พอถึงจุดหนึ่งคิวพี่คริสเคลียร์ขึ้น
และข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือคิวได้ข้อที่หนึ่ง
แต่ที่สำคัญที่สุดคือพี่คริสเนี่ยเล่นเกมเป็นแล้ว
เล่นเกมเป็นแล้วชิลได้แล้วแล้วมาปุ๊บต้องทำงานได้เลยทันที
และต้องต้องแบบแข็งแรงมาก มันก็เลยมันต้องมันเป็น
Perfect choice อะมันลงตัวที่นี่ครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไร ครับผม ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบ